คุณผู้ชมครับวันนี้วันอังคารที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินพร้อมกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ใส่ชุดขาวเข้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ไปถ่ายรูปติดบัตรประจำตัวประจำตำแหน่ง
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายสองจะมีการเข้าสู่พิธีปฏิญาณตน

นี่ฮะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ตึกสันติมัยตรีที่ทำเนียบรัฐบาล

ก็เป็นบรรยากาศที่เมื่อเช้าครับนะฮะก็ค่อนข้างจะคึกคักเลย
เพราะว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ครับในรัฐบาลเศรษฐา
ทยอยเดินทางเข้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อไปถ่ายรูปติดบัตรประจำตำแหน่งครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางไปถึงเป็นคนแรก

จากนั้นท่านรัฐมนตรีคนอื่นก็ทยอยเดินทางเข้าไป
ทั้งนายสุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวง
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
เดินทางไปแล้วก็โชว์สมาร์ทวอชสีชมพู
ก็บอกว่าก็ใช้มาตั้งแต่ช่วงหาเสียงแล้ว
ก็เป็นสีประจำพักแหละพักนี้ก็สีชมพูนี่โชว์ให้ดูเห็นไหม
สายสีชมพูนี่เป็นสีประจำพักนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็เดินทางไปถึงนะฮะก็พูดสั้น

เฉยนี่นะครับจากนั้นก็มีทางด้านของนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เดินทางเข้ามา
บรรยากาศก็คึกคักนะฮะนักข่าวก็ไปรอถ่ายภาพ
รอสอบถามความรู้สึกกันนะครับ
ทีนี้ตอนสิบนาฬิกาสี่สิบนาทีครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็เดินทางไปถึงที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับ
เดี๋ยวจะบอกว่ารถคันนี้มีความพิเศษอย่างไร

ทะเบียนรถแล้วก็ความหรูหราความทันสมัยของรถด้วย
เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
วันนี้หลายคนเขาจับจ้องไปที่รถของท่านนะครับ

เพื่อเดินไปยังตึกสันติมัยตรี
เพื่อไปถ่ายรูปติดบัตรก่อนนะครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็ยกมือไห้
ทักทายกันไปนักข่าวก็เก็บภาพ

ค่ะ นายกช้านิดนึงค่ะ นายกช้านิดนึง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ท่านไหว้สวยนะคะ ออกมาไหว้สื่อด้วยนะคะใช่ครับ

มากันครบทีมค่ะแปดคนแน่นอนว่า
นำโดยคุณอนุทินชาญวิรากูลนะคะ

แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

เพิ่มพูนชิดชอบค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เห็นจากสี่ชุด ชุดตัดใหม่กับชุดคนที่เคยเป็นมาอยู่แล้ว

ก็อาจจะเป็นสีแบบเออนะ

จากทำเนียบรัฐบาลนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปรอเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณตนในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงตรงนั่นเอง แล้วในช่วงเวลาบ่ายสามโมงวัน
จะเดินทางกลับไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะจะต้องไปถ่ายภาพหมู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วน หก กันยายนค่ะ รัฐบาลเศรษฐาหนึ่งนัดประชุมครม.นัดพิเศษแล้วคือวันพรุ่งนี้นะคุณ
จะพิจารณารายละเอียดแล้วก็เตรียมความพร้อมในการแถลงนโยบายค่ะของรัฐบาลเนี่ยต่อรัฐสภา
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายนนี้ค่ะ